ช่วงนี้เรามีความคืบหน้ามาจากสนบุคโลนะครับ
หลังจากที่ตำรวจนั้นคุมตัวน้ำอุ่นไปสอบสวน

กับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากที่บริเวณหน้าสอนอบุคโลครับ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดที่สน.บุคโลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ก็เป็นเวลากว่าเจ็ดชั่วโมงแล้วนะครับ
หลังจากที่ตำรวจนำตัวในน้ำอุ่นมาที่โรงพักสนบุคโลนะครับ
แล้วก็ทำการสอบสวนเพื่อขยายผลในการหาข้อเท็จจริง

โดยล่าสุดเนี่ยก็ยังคงยืนยืนยันนะครับตามกำหนดการเดิม
ก็คือว่านายน้ำอุ่นขณะนี้ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ที่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปสามข้อหาในขณะเดียวกันนะครับ
ที่ด้านหลังของผมเนี่ยจะเห็นว่าบริเวณตรงนู้น
ก็เริ่มมีพี่น้องสื่อมวลชนจากหลายสำนักนะครับ
ที่เดินทางเข้ามาร่วมเกาะติดสถานการณ์การสอบสวน

ทิศทางของคดีลัลลาเบลมีความเคลื่อนไหว
หลังจากช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มเสร็จของเมื่อคืนนี้นะครับ
หลังจากที่ชุดสืบสวนสนบุคโล
ชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลแปด

ไปที่คอนโดมิเนียมที่นายน้ำอุ่นพักอาศัย
พร้อมกับหมายสารเพื่อเข้าจับกลุ่ม
กระทั่งช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งโดยประมาณ

ว่าการเกลี้ยกล่อมในน้ำอุ่นให้การให้เข้ามอบตัวนั้น

เพราะเจ้าตัวไม่ยอมเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่ม

ก็เห็นว่าในช่วงเวลานั้นเป็นยามวิการ
จึงถอนกำลังลงมาอยู่ที่ด้านล่างของคอนโดมิเนียม
เพื่อรอจังหวะที่นายน้ำอุ่นลงมาหรือออกจากคอนโด
แต่กระทั่งมีจังหวะหนึ่งครับนายน้ำอุ่นได้โทรศัพท์ไปติดต่อพ่อและแม่
เพื่อให้พาตัวเขาออกจากคอนโดมิเนียมดังกล่าว
เพื่อกลับไปพักที่บ้านพักส่วนตัว
เมื่อชุดสืบสวนทราบเรื่องนะครับที่สังเกตการ

กระทั่งมีช่วงจังหวะหนึ่งที่รถของนายน้ำอุ่นนั้น
แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ชุดสืบสวนจึงแสดงตัวพร้อมหมายสารเข้าจับกุมตัว
แล้วก็นำตัวนายน้ำอุ่นมาสอบปากคำเบื้องต้น

ก่อนที่เวลาประมาณสักตีห้านะครับ
ทางตำรวจจะนำตัวมาที่สนบุคโล

ส่วนข้อหาที่เจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อหาไปนั้น

คือหน่วงเหนียวกับขังทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

และกระทำอนาจารย์ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งนายน้ำอุ่นนั้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
ขณะนี้นะครับทางนายน้ำอุ่นก็ยังคงมีการสอบปากคำ
อยู่ที่ชั้นสามของสอนอนะครับ
แล้วก็มีข้อมูลมาว่าในช่วงเวลาแปดโมงเช้าวันนี้นะครับ

ผู้บังคับการตำรวจนครบาลนะครับ
จะเดินทางมาร่วมทำการสอบปากคำด้วยตัวเอง

ที่คนสงสัยว่าทำไมหมายสารถึงออกมาช้านะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลมาว่า
ก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องรอความชัดเจน
เกี่ยวกับการเสียชีวิตของลาลาเบลนะครับ
เพราะว่าหากเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบล

ซึ่งแปลว่าผู้ต้องหาแล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ได้เวลาการตายของลาลาเบล

ทำให้แน่ชัดแล้วว่าลาลาเบลเสียชีวิตอยู่

ซึ่งก็นำมาสู่การออกหมายจับในน้ำอุ่นนั่นเองครับ

ก็มีการเตรียมยื่นหลักทรัพย์ในการขอประกันตัว

คุณรัชพรคุณทัศนัยและคุณรสลินครับ
ครับขอบคุณคุณนัทพงศ์นะฮะ

ก็ยังคงสืบสวนสอบสวนกันต่อ

ก็ต้องรอดูว่าหลังจากที่จะมาสอบประคำเพิ่มเติมนั้น

แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันคือถ้าเขาไม่คิดหนีเนี่ย
เหมือนตอนแรกเขาก็ให้ประกันตัว

ล่าสุดนี้มีการจะหลบหนีใช่ไหมและอัตราโทษสูงใช่ไหมก็ไม่รู้
ว่าจะได้ประกันตัวไหม ดันโทรไปหาพ่อแม่ให้พาออก
จากคอนโดไปอยู่ที่บ้านเหมือนแบบเจตนาหลบหนีหรือเปล่า ตำรวจเขาก็ต้องพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวได้หรือไม่ ค่ะ เดี๋ยวต้อง
ดูนะคะว่าชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยมีการให้ประกันตัวหรือเปล่านะคะหรือว่าชั้นศาลให้มีการประกันตัวหรือเปล่านะคะ